ชั่วโมงนี้แหละตบเข่าฉาด โค้งสุดท้ายแล้วในการเป็นเศรษฐีวันนี้คุณขา โค้งสุดท้าย
เรารวบรวมตัวเลขที่หน้าเด็ดหน้าโดนมาฝากคุณผู้ชมกันหน้าตาม
คนแรกเลยค่ะพี่บี้สุกริตนะคะเขาถอยรถตู้คันใหม่ป้ายแดง
เลขทะเบียนรถตู้เขานะททหารแปดสองศูนย์หกกรุงเทพมหานคร
นอกจากนั้นก็เอาไปให้พระอาจารย์รวยที่วัดต้นสตือค่ะที่พระนครศรีอยุธยา
ท่านช่วยเจิมรถให้หน่อยค่ะพร้อมกับประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริ
เอาไปถวายวัดเลยนำไปแจกจ่ายกับชาวบ้านต่อไปด้วยนะคะ
ตามต่อกันที่พี่มดดำคชาพากันหน่อยค่ะ

คุณแม่คุณแม่ให้ทะเบียนรถมาเต็มเลย
แล้วเมื่อวานนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ

เพราะว่ามีคนถามพี่มดดำมาเยอะ
เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนพี่มดดำกันหน่อยจ้า

วันนี้คนเขาถามเลขกันเยอะ

ไม่เห็นไม่เห็นไม่ทัน แปดสองสี่ แปดสอง
เหรอ เลขอะไรนะมดดำ

ก็มันมีเจ็ดสองสี่แปดสองสี่ก็มันทะเบียนรถที่แบบ
กับแปดสองสี่ เหรอ เนี่ย ทันไหมล่ะแผงลอตเตอรี่ยังเหลืออยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมอะปิดด้วยเรื่องแม่อ๋อมสกาวใจแล้วกัน มีสี่มีสองมีแปดว่าไป

น้องกระดิ่งคุยเลขออกมาได้ค่ะ

เพราะว่างวดนี้น้องกระดิ่งให้มาเลขเดียวโดดค่ะ

ก็วาดภาพผลงานศิลปะออกมาเป็นภาพภาพนี้คุณผู้ชมดู
สังเกตกันดีตรงด้านขวาของภาพ

เหมือนจะเห็นเป็นตัวเลขอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกัน
ดิฉันมองไม่เห็นตาดีจังเลยอะ โอ้นะคะ